เบรกที่แล้วบอกให้เตรียมปากกาเตรียมมาหรือยัง

คุณผู้ชมจ้องกันให้ดีเลย
นานทีสาวลูกทุ่งดอกย่าในป่าปูน
พี่ตายอรไทยเขาจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องตัวลงตัวเลข
เพราะว่าเรื่องโชคเรื่องลาบเนี่ยพี่ตายเขาก็ชื่นชอบอยู่เหมือนกันนะฮะ
ที่แน่บอกเลยว่านักเสี่ยงโชคทั้งหลายตาลุกวาวแน่นอน
นี่ยื่นยิ้มอยู่หน้าบ้านจ้า
พี่ตายเขาโพสต์ภาพบ้านตัวเองแล้วก็ชี้นิ้วไปที่ตู้ปรายศนีย์นี่แหละ
คือตัวเลขนั่นแหละตามที่ตู้ปรายศนีย์ขึ้นอยู่แบบนั้นนะคะ
ก็หลายคนตาโตนะไปคอมเมนต์แซวกันเยอะเหมือนกัน
เพราะว่าพี่ตายเนี่ยเขาเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่า
งวดสิมานี่ล่ะ งวดที่จะถึงนี่ล่ะนะฮะบ่พลาดแน่

กัน นี่ไม่ได้บอกใครนะแต่ว่าลงในอินสตราแกรมค่ะ

ชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าจะตามค่ะตามสิคะรออะไร

พี่ตายอยากจะดื่มน้ำอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า

น้ำดงน้ำแดงอะไรอย่างนี้บอกได้

อย่าลืมส่งน้ำแดงเอาไปให้พี่ตายด้วยนะคะ
คุณผู้ชมมันไม่ใช่แค่เลขที่บ้านที่ที่ฉันดูเมื่อสักครู่
เลขไอจีของนางมันลงท้ายด้วยเลขอะไรเมื่อสักครู่

เมื่อสักครู่ไม่ใช่แค่ทะเบียนบ้านนะคะ

เลขไอจีอยู่ท้ายของนาง